สวัสดีครับวันนี้ร่วมติดตามเชียร์ทัพนักกีฬาไทยนะครับ
ฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทำศึกนัดสำคัญเจอกับเกาหลีเหนือนะครับ
เก็บสามคะแนนกับเกาหลีเหนือแล้วก็ลุ้นให้ซาดีอาราเบียนั้นไม่ชนะญี่ปุ่นนะครับ
ทีมสุดท้ายของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเพื่อคว้าโคต้าไปโอลิมปิกเกมให้ได้ครับ
ซึ่งวันนี้นักเตะทีมชาติไทยนั้นนอกจากเล่นเพื่อเข้ารอบแล้ว
เมื่อวานนะครับการจากไปของคุณสุทินชัยกิติอดีตกองหลังทีมชาติไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับเสียชีวิตในวัย หกสิบ ปีด้วย โรคมะเร็งลำไส้
ซึ่งหลังจากทราบข่าวเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยที่เคยร่วมงานกับเจ้าของฉายาแบ็คหนวดหินนะครับในสมัยที่ซิโก้เป็นนักเตะของราชประชาสโมสรเก่าแก่ของประเทศไทย
แล้วสุธินนั้นก็เป็นผู้ฝึกสอนในตอนนั้นครับ
ก็บอกว่าตัวเองนั้นเสียใจต่อการจากไปครั้งนี้ของรุ่นพี่มาก
แล้วก็บอกว่าจะนำทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
เพื่อนำสามแต้มมามอบให้กับดวงวิญญาณของสุธินชายกิติ
ซึ่งจะมีพิธีรดน้ำศพในวันนี้เวลาสี่โมงเย็นที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับ อยู่ราชประชาอยู่สโมสรเดียวกันกับ โก้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นโค้ช นะครับเคยร่วมทำงานด้วยกันก็ ให้พี่หลับให้สบายนะครับก็จริงๆพวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ นะครับ

กลุ่มนี้จะเป็นคู่แข่งของทีมไทยหากไทยผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมครับ
กาต้าเจ้าภาพในชุดสีขาวพบกับซีเรียซึ่งมีอาเดวิลัสโบอาร์ตคนนี้ครับ
ก็เป็นกาต้าชนะไป สี่สอง ครับแม้ว่าซีเรียจะขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่สี่
แต่ว่ากาต้ายิงคืนสามลูกรวดครับจากอเดลคาริมฮัสซานนาทีที่สิบ
ตามด้วยอาเมดอาลาเอลดินนาทียี่สิบสี่แล้วก็อาโบเอสอาลีที่หลบผู้สาประตู
เข้าไปยิงนาที ยี่สิบแปด ส่วนครึ่งหลังครับ นาที แปดสิบเอ็ด ซีเรียนั้นก็ได้จุดโทษ
ครับไล่มาเป็น สองสาม แต่ว่าแค่นาทีเดียวครับอาลาเอดินก็หลุดเข้าไปยิงลูกที่
ซึ่งก็มีโอกาสเจอกับไทยหากไทยเข้ารอบครับ
ขณะที่อีรานชนะจีน สามสอง ก็เข้ารอบเป็นที่สองนะครับเก็บเป็นหกคะแนน